เคสคุณมามีอีกเคสหนึ่งนะที่ชาวบ้านเขาอยากให้ตามให้เหมือนกัน
เพราะว่ามีเด็กอายุสิบเจ็ดค่ะถูกวัยรุ่นคู่กรณีเป็นสิบเลยอะ
หลายสิบด้วยเขาบอกตามคำบอกเล่าของเขานะ
รุมกระทืบจนสลบแล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียวคุณ
สลบในบ้านไปรอบนึงแล้วถูกล่าออกมารุมกระทืบ
สลบข้างล้อรถอีกรอบนึงอะค่ะ
เนี่ยค่ะเวียนกันมาคนละตืบสองตืบแบบนี้ค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงห้ามแล้วบอกพี่ไม่ทำเนี่ย

แต่คนที่เตะเอาเตะเอาไม่มีใครหยุดสักคนค่ะ
วิ่งเข้ามาคนละป้าบสองป้าบเข้าหัวบ้างเข้าตัวบ้างค่ะ
แล้วได้ยินบอกไล่ไล่ไล่เนี่ยคงไม่ได้ถามว่าอะไรเนาะ
ไม่งั้นเราคงไม่ต้องเซ็นเซอร์ นี่เหตุการณ์เป็นแบบนี้อะค่ะ
ซึ่งน้องเนี่ยอาการสาหัสเลยนะคะมีแผลฟกช้ำทั่วร่างกาย
กระดูกนิ้วก้อยซ้ายก็แตกด้วยครอบครัวก็เลยพาน้องแจ้งความเลยค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยก็เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนนทบุรีนะคะ
สายไหมต้องรอดเนี่ยก็ถูกติดต่อมาบอกว่าอยากให้ช่วยกระตุ้น
อยากให้ช่วยตามหน่อยกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้า
ก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในเพจค่ะบอกว่า
จังหวัดนนทบุรีป่าเทือนวัยรุ่นนับสิบ
วันนี้พ่อแล้วก็น้องเนี่ยพ่อของน้องแล้วก็น้องคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย

ตัวน้องที่ถูกกระทืบอะน้องเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้ ครับ

น้องกำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ที่บ้าน
กลุ่มคู่กริทักแชทข้อความมาหาทำนองว่า

น้องก็บอกว่าแบบเอ้ยผมไม่ได้ทักไปผมไม่ได้เป็นคนด่า
มีคนแฮ็กเข้าแชทผมจากมือถืออีกเครื่องน้องว่าอย่างนี้
แต่คนที่ทักมาไม่เชื่อค่ะเลยมีการท้าทายกัน
เออมึงมาดิมาเลยถ้าแน่จริงถ้าไม่ผิดจริงมาเจอกันตัวตัว

เพราะว่าคู่กรณีถึงขั้นขี่มอเตอร์ไซค์มารับถึงบ้าน

แล้วก็ไปที่ชุมชนปากเกร็ดร่วมใจเจ็ดในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

มันตัวต่อตัวยังไงอะข้างในมีเป็นสิบเลยอะ
น้องบอกยังไม่ทันได้อ้าปากพูดอะไรเลย

รุมกระทืบจนผมสลบคาห้องอะ
จนผมฟื้นขึ้นมามันก็มีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นท้าผมอีกบอก

ผมก็รับคำท้านะ ถึงแม้จะโดนกระทืบสลบไปรอบนึงแล้ว
ผมก็รับคำท้าแล้วก็ออกไปที่ลานหน้าชุมชน
กลายเป็นว่าถูกกระทืบจนสลบเป็นครั้งที่สอง
แล้วระหว่างที่กำลังถูกทำร้ายพี่มันยิ่งกว่านั้น
มันมีคนชักปืนออกมาจะยิงผมด้วย
ดีที่มีคนห้ามไว้ทันไม่งั้นผมคงไม่มีเวลามานั่งเล่าเรื่องให้พี่ฟังแบบนี้
ตอนแรกผมกะใจแบบว่ากะไปเคลียร์เรื่องด้วย

ใช่ครับ ผมกลับไปอธิบายนู่นนี่เขาก็ไม่ฟังผม

เขาก็ลากผมมาข้างนอกอีกมาต่อยตัวตัวเสร็จ ต่อย
ตัวเสร็จปุ๊บผมล้ม
ลุกล้มอยู่ประมาณสี่ครั้ง

เขาก็เข้ามาอีกเข้ามากระทืบอีก
คุณพ่อของน้องก็เล่านะคะว่าหลังจากที่รู้เรื่องก็รีบพาลูกไปหาหมอก่อนเลย
แล้วก็ไปแจ้งความกับสพปักเกร็ดให้ดำเนินคดี
แต่ตอนนี้ตั้งแต่กี่วันแล้วอะสิบสี่กันยายนใช่ไหม

เดือนนึงแล้วนะเดือนหนึ่งเต็มเลยคุณพ่อบอกคดีไม่คืบหน้าเลย
แล้วกลายเป็นว่าพ่ออันนี้แปลกเหมือนกันนะหลายเคสแล้วเนาะ
เวลามีผู้เสียหายแบบนี้ตำรวจให้ไปหาหลักฐานเอง

ผมต้องเป็นคนไปหาหลักฐานเองเพื่อส่งให้ตำรวจ
ผมก็เลยกลัวคดีจะไม่คืบหน้ากลัวลูกจะถูกทำร้ายฟรี
เลยขอติดต่อเพจสายไหมต้องรอดช่วยกระตุ้นให้หน่อย
ก็ถ้าอ้างอิงจากที่น้องเล่าก็คือแปลว่า
มีคนไปแฮ็กแชทน้องแล้วส่งข้อความไปด่ากลุ่มวัยรุ่นคนหนึ่ง
จนเขาทักมาแล้วมีการนัดออกไปเดี่ยวกันตัวตัวแต่สุดท้ายมันกลายเป็นสิบกว่าแล้วก็
หนึ่งคนแล้วจนเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกระทืบกันปางตายแบบนี้ค่ะ โดนลุมยำตามคลิป คลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปตอนท้ายที่ถูกเข้ามาลุมยำแล้วก็มีคน
ชักอาวุธปืนสไลด์จะยิงน้องเขาแล้วมีการเข้ามาห้าม คือเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ อาวุธปืนที่มันเห็นเนี่ยสภ.ปากเกร็ดปล่อยได้อย่างไร ท่านผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดปล่อยได้ยังไงสืบสวนสารวัตรสืบรองผู้กำกับสืบปล่อยได้ยังไง ทำไมไม่ดำเนินคดี
หรือต้องรอให้มันยิงตายหรือเอาปืนกระบอกนี้
ยิงคนในปากเกร็ดตายอีกกี่คนถึงจะดำเนินคดีได้
ซึ่งนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีคือให้เร่งปราบปรามมือ
พวกอาวุธปืนยาเสพติดพวกนี้นะครับ
ทำไมถึงปล่อยเอาไว้ได้ยังไงก็ต้องฝากเรื่องนี้นะครับ
คำพูดนี้น่าสนใจนะคะว่าต้องรอให้เกิดเหตุก่อนหรือเปล่า
เพราะบางครั้งเนี่ยเรามักจะได้ยินชาวบ้านเนาะ
เขาบอกว่าตำรวจอะหลังจากโทรไปแจ้งตำรวจบอก

ครับ หลายคนก็ทวงถามแบบนี้แหละค่ะว่าปืนต้องลั่นก่อนเหรอ

เรื่องนี้เนี่ยทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่

ผู้นำชุมชนก็ถามตรงเลยเอาคลิปให้ดูบอกว่า
เนี่ยเด็กในชุมชนนี้หรือเปล่า
ผู้นำยอมรับนะว่าเป็นเด็กในชุมชนนี้จริง
ทีมข่าวก็พยายามตามไปหาบ้านเลยอะคุณ
เจอนะ เจอมอเตอร์ไซค์ เจอเหรอฮะ อ้าว

คุณไม่กลัวเลยเหรอ ไม่มีใครออกมาแสดงตัว
แต่บังเอิญได้เจอหนึ่งคน หนึ่งคนที่เป็นกลุ่มคนก่อเหตุนี่แหละ ครับ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามแบบเรื่องนี้มันเป็นมายังไง

เขาบอกผมไม่ได้ทำพี่ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้ทำ
ฝั่งผู้ปกครองของน้องคนที่ทีมข่าวเราไปเจอเนี่ย
ก็บอกเหมือนกันว่าลูกไม่ใช่คนที่อยู่ในคลิป
ก็ต้องฝากเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะหนึ่งเดือนผ่านไปแล้วเนาะ
จะมีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงจากทางตำรวจทางคดี